พื้นที่ที่ต้องไปช่วยเหลืองูเหมือนกันที่จังหวัดสุราธานี
เล่นตกมันลงไปในบ่อแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องไปช่วยกันแล้วครับ

ลึกนะเนี่ย ลึกนะครับลึกนะครับ ไปช่วยงูฮะ งูเหลือมตกลงไปในบ่อนี้
ที่บริเวณลานจอดรถแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีแหละครับ

แล้วบ่อนี้มันลึกแค่ไหนอะครับ
กว้างสองเมตรลึกห้าเมตร
ห้าเมตรนะโอ้โห
เจ้าหน้าที่เขาก็เอาอุปกรณ์ไปช่วยแล้วครับ
อุปกรณ์ในการจับงูนั่นแหละที่เอาไปช่วยนะครับ
เพราะงูมันตกตรงไปเนี่ยมันไม่ได้ตกไปแค่ตัวเดียวนะ
ตัวพร้อมใจกันตกลงไปเลย
ขึ้นมาได้สองตัวเหมือนกันน้องใบตอง

อ้าวได้มาสองตัวนะครับดูหน่อยดูหน่อยเป็นยังไง
ตัวที่ว่าทำชาวบ้านหวาดภาวะแล้วครับเพราะอะไร
ความยาวมันนะน้องใบตองดูดิ
ตัวละเท่าไหร่รู้ไหม ห้าถึงหกเมตรอะทั้งสองตัวแล้วโอ้โหดูตัวมันเป็นบ้องยาวใหญ่เลยครับ เท่าไหร่
โอ้โฮ คือเท่าที่เราดูข่าวนะ เวลางูเหลือมมันเลื้อยเข้าบ้านหรืออะไรยังไงนะ
อย่างเก่งก็สักสี่เมตรอะ ไม่น่าจะถึงห้า แต่เราเจอตัวเนี้ยห้าเมตรถึงหกเมตรใหญ่มากครับ จริง แต่นี่ใหญ่มาก
เจ้าหน้าที่จับได้ก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปยังไงต้องขอขอบคุณขอบใจคุณพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจริงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์พี่เขาช่วยด้วยความเต็มใจจริง
ขนลุกขนลุกมากเจองูไปหลายที่แล้วเหมือนกัน